คุณผู้ชมฮะมีข่าวดีมาบอกและมีผู้โชคดีแล้วคุณ
เพราะว่าทองล้านแตกแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเช้าแบบนี้เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชม
ได้รับทราบเรื่องราวของคนดวงดีเขาบ้างนะครับ
เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คาราบาลจับแจกทองคำแท่ง
มูลค่าหนึ่งล้านบาทนี่คุณ โอ้โหโกยกันใหญ่เลยนะฮะ โอ้โห ค่ะ วินาทีแจกทองล้านนะ
และต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะครับ
นั่นก็คือคุณเอกนบรงสาวิกัลนะฮะ
เป็นผู้โชคดีจากจังหวัดขอนแก่น
เชื่อไหมครับว่าพี่คนนี้เขาดวงดีจริงนะคุณ
เพราะเขาส่งฝาคาราบาลแดงมาแค่ฝาเดียวเท่านั้น

แต่พี่ก็ส่งมาฝาเดียวแต่โชคดีมากนะครับ
ได้เป็นเจ้าของทองล้านคาราบาลแดงสิบบาทนะฮะ
คุ้มจริงคุณคาราบาลแดงขวดสิบบาท

แบบคุณเอกนรงสาวิกัลอย่ามัวรอช้านะครับ

เพราะเศรษฐีทองล้านคนถัดไปอาจจะเป็นคุณผู้ชม
ซึ่งทางคาราบาลจะจับแจกล้านที่สอง
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ยังมีเวลานะครับ
ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทนี้นะฮะ

นำไปใช้จ่ายหนี้นำไปใช้จ่ายให้กับครอบครัว
ลงทุนเปิดร้านเปิดกิจการก็ได้
เรียกว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับตัวท่านเอง
และครอบครัวอย่างมั่นคงได้เลยนะฮะ

เกี่ยวกับของรางวัลกันแบบชัดอีกทีนึงนะคุณผู้ชม

ส่งมาลุ้นกันเยอะที่อยู่ด้านข้างดอมนี้เลย

ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทแจกกันทุกเดือน
แล้วเห็นไหมมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่อะค่ะ
ตกแต่งสไตล์คาราบาลร้อยรางวัล
รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยกว่าแปดล้านบาทเลยนะคะ
นี่มอเตอร์ไซค์เขียวแดงแบบนี้ขี่ไปไหนก็รู้เลย

เขียนบีบส่งจำง่ายเขียนบีบส่ง
หนึ่งเลยคือฝาคาราบาลแดงเนี่ยเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
พร้อมทั้งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับ
บนกระดาษต้องเขียนด้วยลายมือนะคุณผู้ชม
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับครับ

แล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรบนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกันเลย
หลังจากนั้นพับใส่ใต้ฝาบีบไว้บีบให้มันแน่นไว้
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ครับ
หรือว่ากล่องชิงโชคที่ร้านไหนได้
รวมไปถึงร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
แจกกันทุกวันนะคะแล้วก็ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวตอนเก้าโมงครึ่ง
ส่งกันเข้ามาได้ค่ะจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาเท่าเดิมเลยครับสิบบาทครับ
ไทยขึ้นคาราบาลแดงไม่ขึ้นครับสิบบาทนี่แหละ
เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นซึ่งมีส่วนผสมจากตับ
กลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชัน
เรียกว่าใครดื่มแล้วนะอร่อยสดชื่นค่ะ
แล้วหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศเลยครับ

ฝาเครื่องดื่มคาราบาลและคันโซคูณสองในมือของคุณเนี่ย
มีค่าอย่ารอช้าส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ
รีบส่งนะเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีนะครับ